รวมดาวสิบแปดกรัฐถ้าสี่สิบอัพต้องรู้จักค่ะ
เมื่อวานซ้อมคอนเสิร์ตครั้งแรกเอามาหมดยี่สิบหกชีวิตวุ่นวายมาก
แม่พี่ดำเฟอร์เอเวอร์นะคะเจ้าของเพลงป๊าป๊าโอป๊าป๊าโอมามา
มาจากเมลเบิร์นเลยค่ะนี่เขามาซ้อมร้องเพลงกัน

จับปูใส่กระโดงมีคุณแน็ตมาเมียคุณเขตคุณเขตติดถ่ายละคร
ก็เลยมาเมาส์มอยกันไปฟังบรรยากาศสัมภาษณ์จะฮาขนาดไหน
พี่ชมพูพี่ปิงพี่กุ้งตวงสิทธิ์พี่ต้อมเรนโบมาหมดเลยไปฟังเลยค่ะ
ไม่อยากกลัวฉันเลี้ยวมอง โธ่อย่าร้องสิท่านจะเลี้ยวมองดูเรา
ที่ที่เพลงแทบจะเยอะที่สุดลองว่าเพลงทุกเพลงที่คัดมานี่แบบเพราะทั้งนั้น
แล้วก็ร้องตามได้ทุกเพลงแน่นอน ใช่ครับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับถือว่า Guinness Book ของเราได้บันทึกไว้แล้วนะครับว่าสิริอายุพวกเรา อายุใช่ไหม ครับผม รวมเท่าไหร่พี่ ถึงสาม ไม่ต้องห่วงแล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ สามพัน
ปัญหาทุกครั้งเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนเนี่ยพอเลิกปุ๊บเนี่ย
โอ้โหแจ้งความมันกระจายครับ ฟันปลอมหาย ใครมีบัตรแล้ว
พบกัน ใครยังไม่มีซื้อได้เลยที่ เย้และ all ticket dot com เซเว่นอีเลฟเว่น คึกคัก
หมอดูบอกว่าต้องท้องตอนไหนลูกคนที่สองไปฟังเลยค่ะ

หนูเนี่ยไปดูดวงมาค่ะพี่แจ๊ค ดิฉันต้องคลอดปีฉลู ปีฉลูคือปีนี้มันปี
ปีนี้ปีปีนี้ปีหมูใช่เพราะฉะนั้นต้องท้องปีหน้า
แล้วไปคลอดปีนู้นบอกแต่เขาบอกว่าแล้วมันจะเสกได้เหรอจ๊ะ
ก็มันอยู่ที่พี่เขตด้วย เออก็พี่เขตก็แบบอะก็ลองดู
เป็นกำลังใจให้รวมไปถึงคอนเสิร์ต นะคะ ไปดูกันได้ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ไบเทคบางนาค่ะ ใช่ค่ะ